สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ สวัสดี ครับ ข้าวใส่ ไข่ ให้เยอะอื ม อ่า ขอ เสียงแหลมหน่อยไม่มาหลายวัน
นอนที่บ้านบ้างไหมคะ อ้าวกลับเสียกับคุณนอนทุกคืนนอนทุกคืน แม้ว่า หน่วงมาก

แล้วคุณออกมาฉากเดียวเนี่ย คุณต้องมีอีกนะ ใช่ไหม
มีอีกสิ ยังเดี๋ยวยังไม่บอกเดี๋ยวออกไปอีก

ก้าวเล่นดีเนาะอิน พี่เหมียวก็ชื่นชอบอยู่นะ

น้องก้าว น้องก้าวน้องก้าวน้อง

แต่ฉากป้าแจ๋วตลกฉากป้าแจ๋วตลกมาก กับฉาก อะ
คือที่ที่แบบไอ้ที่ยิงกันอะ

วันนี้เองนะฮะตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุนะครับว่า
ไปพบศพถูกฆาตกรรมแล้วก็ยัดไว้ในตู้เย็น
ปรากฏว่าคนที่ลงมือฆ่าเนี่ยนะฮะเป็นลูกชายของผู้หญิงคนนี้นั่นเอง

เขาได้มีการรับแจ้งเหตุพบศพถูกฆ่าหัน
แล้วก็ยัดในตู้เย็นภายในบ้านพักหลังหนึ่งนะครับ
อยู่ในซอยท่าข้าม ยี่สิบแปด กรุงเทพ
ที่เกิดเหตุนะครับไปพบศพของนางสาวยุรีอายุ สี่สิบสอง ปีครับ
ถูกฆ่าหั่นแล้วก็ยัดศพเอาไว้ในตู้เย็น
สภาพเนี่ยแบ่งเป็นห้าชิ้นครับ
ก็คือเป็นสภาพของหัวลำตัวแขนแล้วก็ขา
นอกจากนี้นะครับยังไปพบร่างของนายศิระอายุ ยี่สิบ ปีลูกชายของผู้ตายเองนะครับ
ซึ่งเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งชั้นปีที่สอง
ยิงตัวเองนะครับนอนจมกองเลือดอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนครธนไปแล้ว นะครับโอ้ย

จากการสอบสวนนะครับทราบว่าผู้ตายเนี่ยทำอาชีพ
โดยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเพื่อนของผู้ตายนะฮะ
เพื่อนของแม่โทรศัพท์ ไปพูดคุยกับ ผู้เป็นแม่
ประมาณสักตอนสองทุ่มก็ยังพูดคุยกันปกตินะคุณผู้ชมครับ
จนกระทั่งปรากฏว่าเช้าวันนี้แหละฮะยี่สิบห้า เพื่อนผู้ตายเนี่ยโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้
พยายามโทรหาแล้วโทรหาอีกติดต่อไม่ได้
เพื่อนคนนี้เดินทางไปที่บ้านของผู้ตายครับ
พยายามไปเรียกหาสุดท้ายไปเจอลูกชายของผู้เสียชีวิต
บอกว่าแม่ตัวเองนั้นไม่อยู่ออกไปแล้วพยายามบ่ายเบี่ยงต่างนานา
แต่เพื่อนของผู้ตายก็มองไปที่รถนะฮะ
อ้าวทำไมรถของแม่ของผู้ตายเนี่ยยังอยู่นะ
ก็เลยพยายามหาสาเหตุแล้วก็เดินหาตามบ้านนะครับ
จนกระทั่งไปเจอว่า ผู้ตายนั้นถูกฆ่าแล้วก็หั่นศพเนี่ยเอาไปยัดไว้ในตู้เย็น
หลังจากนั้นพอหันกลับมาหาตัวลูกชายซึ่งเป็นคนกระทำ
ลูกชายเอาปืนแล้วก็ยิงใส่หัวตัวเองนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการแจ้งตำรวจนะฮะแจ้งกู้ภัยให้มา
แล้วก็นำตัวทางผู้ที่ยิงตัวเองก็คือลูกชายเนี่ยส่งโรงพยาบาลนะครับ
เบื้องต้นนะครับพบว่าลูกชายนั้นมีอาการทางจิตคล้ายกับประสาทหลอน
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
ร่วมกับพนักงานสอบสวนสอนอท่าข้ามนะครับ
แล้วก็จะมีการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ
เป็นเหตุสลดใจจริงลูกชาย ฆ่าแม่ตัวเองฮะ
แล้วก็ ยิงตัวเอง เนี่ยครับยิงตัว เกือบตาย ยังสาหัสอยู่ยัง
ยิงหัวตัวเองนะครับไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยครับ ปรากฏว่าไม่ติดต่อไม่ได้ พอติดต่อไม่ได้ก็เลยให้เพื่อนที่รู้จักกันนะครับมาตรวจสอบที่บ้านว่าทำไมถึงติดต่อไม่ได้เพราะอะไร เพื่อนที่รู้จักกันมาก็มาพบว่า
รถจอดอยู่ที่บ้านแล้วก็พบกับลูกชายของผู้ตายนะครับ

ทางลูกชายเนี่ยเขาพยายาม บ่ายเบี่ยงไม่ให้มาดูว่า แม่อยู่หรือไม่อยู่นะครับ
แต่ทางพยานเห็นว่ามีทรัพย์สินของ ผู้ตายอยู่ที่บ้าน
ก็เชื่อว่าผู้ตายไม่ได้หายไปไหนจากบ้านก็คงอยู่ในบ้าน
แต่ลูกก็พยายามจะจะปฏิเสธนะไม่อยากจะให้มามาดูแล้วก็พยายามจะ
เนี่ยครับหลังจากนั้นคือเพื่อนของผู้ตายก็อย่างที่บอกไปครับว่า
ก็เข้าไปเดินหารอบๆบ้านไปพยายามดูในตัวบ้าน
จนกระทั่งไปเจอ นะฮะ ใช่แล้วเพื่อนก็ ใช่ นะครับ คือคือ โหแล้วเพื่อนหันมาเห็นเขายิง คือไม่ ยอมเชื่อคือ
คือช่วงแขนของแม่เนี่ยก็จะใส่ไว้ในช่องฟรีซด้านบน
ฝั่งที่เป็นประตู ฝั่งที่เป็นประตูนะฮะส่วนน่าจะเป็นช่วงขา
หรืออะไรก็จะไว้อีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วหัวก็น่าจะแบบเอาใส่ถุงนะฮะแช่ไว้
หั่นเป็นชิ้นๆอย่างละเอียดมากหมายถึงดูเหมือนเป็นคนมีความรู้เรื่องการชำแหละเนี่ยครับ
คือตอนกลางคืนเนี่ย ทางเพื่อนของของของแม่เนี่ยก็ยังคุยโทรศัพท์กับแม่อยู่นะ
โทรคุยกันปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งตอนเช้าติดต่อไม่ได้ก็เลยมา
ฉันนึกถึงในแง่ของการเดินไปแล้วเด็กเนี่ยมีปืน
แล้วคนนี้คือเดินหาตลอดเวลาเขาเสี่ยงเหมือนกันนะ
เสี่ยง ใช่ไหมเสี่ยง ใช่ใช่ เสี่ยงมาก เลยอะ คือเขามีปืนตลอดเวลาเลยใช่ไหม
แล้วหันมาเห็นแบบกับตาตัวเองที่เขายิงตัวเองด้วย
ตรงที่หันกันมาเห็นกับตาตัวเองไม่แน่ใจว่าหันมาเห็นกับตาไหม
แต่ว่าเด็กเนี่ย ยิงตัวเอง เนี่ยลูกก็ยิงตัวเอง นะฮะ อ้าว ยิงตัว นึกภาพแล้วหวาดเสียวเลย
ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะครับ
ก็เป็น ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
ยังไม่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะ ว่าเพราะอะไรนะ อ่า
โอเค ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ที่บึงการมีวัยรุ่นยกพวกตีกันนะฮะ

อย่าเรียกว่าตีกันเรียกว่าลุมไหมคะอันนั้น

ในคลิปจะเห็นเลยนะครับว่ามีชายหนุ่มคนนึงเนี่ยพยายามวิ่งหนี
แล้วก็ล้มลงกับพื้นนะครับปรากฏว่าก็จะมีกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มหนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบคนนะฮะวิ่งตามมาแล้วก็ทั้งกระทืบ
ทั้งเตะทั้งต่อยลุมสกรรมแบบนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับ
นั่นนั่น ปลาของด้วย เนี่ยนะฮะ
ใช้อาวุธตีด้วยแล้วก็เอาใช้มีดฟันไปที่เหยื่อที่นอนอยู่ด้วยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ
หลังจากนั้นวัยรุ่นเนี่ยถึงได้ยอมหยุดแล้วก็เดินแยกย้ายกันหนีไป
ผู้โพสต์ระบุข้อความด้วยนะครับว่า
มีการเปิดภาพกล้องวงจรปิดของกลุ่มวัยรุ่นบึงการ
ยกพวก ยี่สิบ คนนั้นรุมทำร้ายร่างกายนะฮะ
เหตุนั้นเกิดบริเวณแถวร้านข้าวต้มตลาดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ตะบนวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ
เหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ต่อมาทราบผู้บาดเจ็บนะฮะชื่อว่านายภูพนรัตน์

เป็นชาวจังหวัดสุราธานีไปทำมาหากินอยู่ที่บึงการเนี่ยแหละครับ
เบื้องต้นนะฮะแจ้งความที่สภ.บึงกาฬแล้ว

ส่วนตอนนี้ผู้บาดเจ็บเองรักษาตัวอยู่นะครับ
ที่สำคัญสมองบวมนะครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากนี้ผู้โพสต์เองยังโพสต์ภาพผู้เสียหาย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ในอาการปางตายนะฮะ
ผู้คนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าว
ก็ประนามกลุ่มวัยรุ่นนี้นะครับ

ล่าสุดนะฮะพันตำรวจเอกชนินจิตแจ้งนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬ
ท่านได้เปิดเผยนะครับว่าได้มีการสั่งการ
ให้พันตรวจโทจรูลศักดิ์ลำพุทธา
เป็นล้อมกับสืบสวนนะครับนำกำลังเจ้าหน้าที่
ของตำรวจเนี่ยนะฮะชุดสืบสวนร่วมกันกับทหาร
ชุดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
ติดตามนะครับหากลุ่มคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
ที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
จนสามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาได้แล้วหนึ่งคนนะฮะ
ยี่สิบ คน หนึ่งคนนะฮะจับมาได้แล้วภายในบ้านพัก ครับ
เป็นมือมีดครับที่ฟันผู้บาดเจ็บ
ชื่อว่านายพิสิทธิ์หรือบาสพงคำพันธ์

เนี่ยนะฮะคือจับมาได้พร้อมของกลางนะครับ
เป็นมีดสปาต้ายาวกว่าสามสิบเซนติเมตร
รวมถึงเสื้อที่สวมใส่ขณะก่อเหตุ
แล้วก็เปลี่ยนนะครับเก็บไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์

เป็นคนใช้มีดฟันที่ศีรษะของคู่อริจริง
สาเหตุเกิดจากไม่พอใจที่คู่อรินั้น
ลวนลามแฟนสาวของลูกพี่
ที่เป็นขาใหญ่เป็นเจ้าถิ่น
ก็เลยมีเรื่องทะเลาะกันภายในร้านนะครับ
ก่อนจะลามออกไปยังข้างนอกร้าน

ไปลุมตีลุมกระทืบกันแบบนี้นะครับ

เป็นร้านที่ชื่อว่าโรงเหล้า

นี่เนี่ยฮะข่าวท้องถิ่นบึงการเนี่ยเขาลงไว้

หนึ่งต่อยี่สิบเลย อืม

มองบวมนะครับโดนทั้งฟันไปที่หัวสามครั้งนะ
ฟันที่หัวในสามครั้งแล้วก็รุมกระทืบรุมเตะรุมต่อย
คือกะเอาตาย สมองบวม สมองบวม
คือไม่ต้องยี่สิบคนหรอกพี่ว่าห้าตีนแรกก็ไปแล้วล่ะ
น่าจะบวมแล้วล่ะ เขาล้มไหม เนี่ยลองดูเนี่ยเขาล้มเนี่ยโดนแล้วก็โดนเลย
ตับตับตับตับตับตับอันนี้ใส่ นี่
นี่นี่ ภาพวงจรปิดเห็นไม่ชัดแต่ที่ตำรวจมีคงจะชัดใช่ไหม นี่

จิ๊บจ้อย ต้องใช้ต้องใช้ถึงยี่สิบคนเลย คือ คือ
โดยการที่บอกว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ยเหมือนกับไปลวนลาม
ลวนลามหรือ แซว ไป ลวนลามแฟนของขาใหญ่ ก็ต้องโดนแบบนี้ อืม
ลักษณะแบบนั้นโอ้โหมัน
มันเฮี้ยมเหลือเกิน ค่ะ

เป็นข่าวร้อนของผมผมเล่าสองข่าวเลย ใช่ ข่าว

นะคะวันนี้นางเพียรอายุหกสิบปีและนางสุนีอายุสี่สิบแปดปี
เป็นสองพี่น้องชาวหนองปลือ
จังหวัดอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ออกมาเตือนว่าตัวเองเนี่ยได้รับจดหมายจากบริษัทแห่งหนึ่ง
เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อดังเลย
ระบุว่าตนเนี่ยได้รับรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเตารีดเอาไอน้ำเตาอบไฟฟ้าแล้วก็เครื่องดูดฝุ่น
พอนำจดหมายดังกล่าวไปติดต่อขอรับรางวัลบริษัทดังกล่าวนั้น
ไม่มีสินค้าวางจำหน่ายอะ เหมือนกับห้างร้านทั่วไปแต่ว่าเปิดเป็นห้องเล็ก
มีพนักงานเมื่อไปถึงน่ะพนักงานก็หลอกล่อให้จับฉลากลุ้นรางวัลใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นทองคำเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานา
พอทั้งสองคนหลงกลจับฉลากแล้วไม่ได้รางวัลใหญ่ทางพนักงานก็บอกว่า
ให้ลูกสาวของนางสุนีเนี่ยมาร่วมจับอีกคนนึง
ปรากฏลูกสาวจับได้ชุดใหญ่ชุด home theater
เป็นแบรนด์ดังจากต่างประเทศ บริษัทบอกว่ามีมูลค่าสูงถึง เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
แต่ต้องเสียค่าธรรมเนียม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ
ก็คำนวณแล้วก็เป็นเงิน สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาท
ก็เทียบกับ เจ็ดหมื่นหกพัน แล้วก็เออก็ดีใช่ไหมก็เออ
ได้ชุดใหญ่ สินค้ายี่ห้อดีด้วย
พอจ่ายค่าธรรมเนียมไปแล้วก็ต้องขอถ่ายรูปกับ home theater ด้วยนะ
พนักงานก็ไม่ได้ขอห้ามถ่ายรูปอ้างว่าเป็นลิขสิทธิ์ของสินค้า
ตนเองก็รู้สึกแปลกใจแต่ไม่ได้ทักท้วงอะไร
จนกระทั่งพนักงานเนี่ยนำชุด home theater เนี่ย
แต่ว่าไม่ใช่ชุดเดียวกันที่อยู่ในหน้าร้านอะ

เป็นชุดอื่นพอแกะออกมาดูเอ้าไม่ใช่เจ้า
ไม่ใช่แบบที่อยู่ในร้านและคุณภาพเสียงก็ไม่เหมือน
ที่พนักงานเขาเปิดทดสอบให้ฟังเนี่ยมันแบบ
ชึงชึงพอมาถึงบ้านนี้ปรากฏว่าอู้อี้อู้อี้นะฮะ
ตนจึงนำโฮมเทียเตอร์ดังกล่าวกลับไปคืนให้ที่บริษัท

ไม่ได้ยอมไม่ได้ ไม่มีไม่มีกฎทางนี้เนี่ย ปานนั้น อ่า
ทั้งที่ตามความเป็นจริงแล้วหากไปซื้อของตามห้างเนี่ย
ถ้าไม่เกินเจ็ดวันเก็บใบเสร็จไว้ต้องเปลี่ยนได้
เชื่อว่าน่าจะถูกหลอกจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความที่
สภ.เมืองบุรีรัมย์บริษัทดังกล่าว
จึงยอมคืนเงินและคืนค่าธรรมเนียมที่จ่ายไปให้ทั้งหมด
ส่วนตนก็คืนสินค้าให้ไปครบทุกชิ้นเช่นกัน
นางเพียรบอกว่าแม้ว่ากรณีของตนจะได้รับเงินคืนแล้ว
แต่อยากจะนำเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยมาบอกมาเตือนภัย
เพราะว่าไม่อยากให้ชาวบ้านคนอื่นต้องตกเป็นเหยื่อแบบตนเองอีก
เพราะเชื่อว่าน่าจะมีชาวบ้านหลายคนที่ได้รับจดหมายดังกล่าวแบบเนี้ย
แล้วก็ถูกโน้มน้าวให้ทำแบบนี้แล้วก็เสียเงินไป
ตัวเองไปแจ้งความคนอื่นอาจจะไม่แจ้งใช่ไหม ใช่ไหม

แล้วก็คือยอมเพราะคิดว่าคงจะเป็นเครื่องแบบนี้

พอคนแรกที่ได้เนี่ยเขาจะให้ลองจับฉลากดู
พอจับสลากเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ไม่ได้อะไร จะไม่ได้
เขาเลยอุ้ยลองอีกคนไหมลองอีกคน

ครั้งที่แล้วหนูไปคือแม่หนูเปิดไม่ได้แต่หนูเปิดได้
แล้วเขาก็จะถามก่อนว่าถ้าเกิดได้ของต้องเอานะ

แล้วก็บอกเอ้า ต้องเอาทำไมต้องทำไมต้องได้
เขาบอกว่าถ้าได้ของรางวัลใหญ่ต้องเอานะ

แล้วก็ลองดูไงคุณแม่อยากเปลี่ยนดวงไง

ได้เป็นชุดเครื่องไมโครเวฟ

เราบอกอุ๊ยมันแบบกิ๊กก๊อกคุณแม่

ตอนแรกเขาบอกว่าใบแรกให้ให้ลองลุ้นฟรีก่อน

นึง เนี่ยแต่เขาบอกว่ามันถูก มันถูกกว่าที่อื่นแล้วนะ อะไรของ เขานั่นแหละ

ที่แบบเหมือนจะของดีแต่สุดท้ายของถูกมา

ทุกวันนี้ยังไม่มีข้าวกินเลย

สุดท้ายมันยอมเพราะว่าบอกว่ามาปังกันไปแจ้งตำรวจด้วยกัน

ตังไปแบบนี้สองหมื่นเลยนะแล้วได้ของอะไรมา

เงี้ย อ๋อ อืมวันนี้มีโปรโมชั่นอะไร

งจี้ก็ไปใช่ไหม แองจี้ไปด้วยเหรอ?
ไม่ไปคุณแม่วันนี้คือรุ่นพี่ที่เป็นครู
เนี่ยเขาก็ส่งภาพมากันเพราะว่าทุกวันตอนนี้

ฝ่ายกับตำรวจที่ร่วมมือกันใช่ไหม
ปรากฏว่าวันนี้เขามีโปรโมชั่นวันจันทร์
เขาบอกว่าทุกตัวที่นั่งละยี่สิบห้าบาท

ไม่ไปลงไปเรียนกัน เลย โอ๊ย ไม่ ไปเรียนคุณแม่เพราะตั๋ว
สิบห้าบาทคุณแม่ซื้อสี่สี่เรื่องก็ร้อยเดียวอะ

จับเด็กหนีเรียนไงไม่รู้เนี่ย เออดูดิ ไม่เขาบอกว่าความคิดดีนะ ส่งเสริมให้เด็กดูหนังแต่เป็นเสาร์อาทิตย์ดีไหม เออ

หนัง พอไปดูเสาร์อาทิตย์เยอะ แล้ววันนี้มันเป็นแบบอารมณ์แบบคล้ายๆแบบครบ ยี่สิบห้า ปีของ อืม โดนจับ ตายแล้ว
โรงหนังแห่งนั้น คนเลยไปกันเต็มไปหมด

จ่ายร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท หกสิบ up แต่นี่ยี่สิบห้าบาท อายุเท่าไหร่ อายุล่ะหกสิบ up ยังดิมา
ได้มาได้ อุ้ยตายแล้ว พี่ม้ากลับแล้วนะวันนี้นะบินกลับจาก มากกว่าแล้วนะ

เดี๋ยวพี่ได้เจอพี่ม้าแล้วเนี่ยวันสองวันนี้

ผมตบคำว่าหนังไม่ได้เหรอ พี่
พี่ม้าเข้าโรงหนังบ่อยมากแกชอบดูหนัง

โรงหนัง อ๋อมีทั้งโรง
นั่งลงนอนเลย เอาเอา ลงนั่งลงนอนนะ
อุ้ยเสียงดีใช่ อ่า
เอาไปอัปเดตเรื่องของสภาพอากาศกันดีกว่าคุณผู้
ค่ะตอนนี้ก็เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันนะคะ

กรมอุตุก็พยากรอากาศเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าที่จะถึงนี้

แล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยนะคะ
ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก

ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าเนี่ยไหลหลาก
ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนนี้มีกำลังแรงขึ้นค่ะ
โดยอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป
มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ
โดยหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
และก็เรือเล็กค่ะบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง
ควรจะงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
สำหรับประเทศไทยตอนบนก็มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า
โดยบริเวณพื้นราบในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีอุณหภูมิต่ำสุดตอนนี้ก็ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ
สำหรับในตอนกลางวันบริเวณที่โล่งแจ้ง
มีแดดจัดแล้วก็อากาศอุ่น
ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ขอให้ประชาชนก็ดูแลสุขภาพด้วย

แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร
ผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาด้วยช่วงนี้

สุด สี่สิบ สิบ หกถึง ยี่สิบ แอง จี้คุณกลองทิพย์ กับคุณชาลิดาเนี่ยในทวิตเตอร์
เขาบอกว่าครบ ยี่สิบห้า ปีโรงหนังโรงนี้จัดแคมเปญวันนี้วันเดียว

เป็นครบรอบโรงหนังของเขา
ปี อ๋อโอ้นาน ยืนหยัด ยืนหยัด โอ้ มีครูตามหาพ่อแม่ก็ตามหา
โอ้คุณแม่แล้วเหมือนแบบถูกจับแล้วมานั่งเรียงแถวเลยนะ

ยี่สิบห้า บาทใช่ไหมขอดูหนังหน่อยอะไรอย่างนี้ เขาอาจจะครบรอบ ยี่สิบห้า ปีวันนี้พอ ยี่สิบห้าบาท
มันเล้าใจนะก็เห็นใจเด็ก ได้นอนอะไรอยู่ในโรงหนังสบาย
แต่ก็มันก็ไม่ได้นะลูกเอ้ยแต่มันไม่ได้ลูก มันก็ผิดนะ
ใจเข้าใจว่ามันผิดลูกเอ้ยแต่ป้าบอก ถือว่าข้ามข้ามโฮมรูต้องเข้า ยี่สิบห้าบาทเนาะ นี่ไงนี่ไงดูหนังยี่สิบวันที่ยี่สิบห้าก็ฉลองครบรอบยี่สิบห้าปีดูหนังยี่สิบห้าบาท โฮมรูต้องเข้า
แล้วตอนนี้โปรแกรมก็เลิศๆอยู่นะเออก็มีหนังแบบว่า Frozen อะไรต่ออะไรใช่ไหม
คุณหนุ่มคะ ไหวไหมคะ เอานะเอานะ ใช่

นักเรียนเยอะมากเนี่ยคุณผู้ชมส่งมาบอก ก็ไปจับนี่ไง ลงไหนโดนจับอะ

ทุกจังหวัดด้วย โอ๊ยตายแล้ว

โอ้โหเป็นโรงหนังใหญ่เลยแม่ไปกันทั้ง โรงเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย

อาจารย์เขาก็จะแบบว่าทำไม่รู้เรื่องไม่ได้ไงมันหายไปเยอะ
จริงๆบางคนยังแบบชุดวิวากาชาตินะแม่ แล้วโรงหนังเขาขายให้ เธอมันเล้าใจเด็ฉันฉันก็พูด
ผมผมว่าโรงหนังเขาอาจจะลืมคิดนะว่าเป็นแบบ เขาอาจจะไม่ได้ต้องการกลุ่มนี้แต่บอกว่าเออแบบ เขาไม่ได้ต้องการกลุ่มนี้หรอก
เด็กนักเรียนเขาอาจจะรู้สึกเอ้ยแบบเขาไปได้ในราคานี้อะไรอย่างเงี้ย
หรือบางทีอาจจะแบบเอ้ยคาบเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ เออเออเออไม่สิ คาบเดียวไม่ได อุ้ย ไม่หรอกไม่หรอกผมว่า
โรงหนังเขาอาจจะไม่รู้ ไม่ได้คิดเออผมว่าเขาไม่ได้คิด ไม่ไม่ได้คิด เขาไม่ได้ต้องการกลุ่มนี้หรอก เขาคงตั้งใจว่าวันที่วันนี้วันที่ยี่สิบห้า เพราะทุกทีเขาจะมี
โปรโมชั่นอยู่แล้ว เช่นว่าวันจันทร์อังคารเนี่ยผู้สูงอายุหรืออะไรอย่างเงี้ย ดูฟรี เรื่องละร้อย อย่าง เงี้ย ปรากฏ ว่า อาจจะอยากดึงกลุ่ม สูงอายุ อ่า วันพุธ อืม เออพุธ เป็นฉากอืม

ยี่สิบห้าบาทต้องไปอะแม่ กลุ่มพี่กลุ่มพี่เป็นเป็นช่วงแบบวัยอย่างเงี้ย
เป็นช่วงที่ยังไม่มีเวลาไปดูเพราะว่าใกล้เกษียณ

เปิดม่านคือยังไงคะ ไงอะ หมายถึงว่า

คือสมัยก่อนนะทันป่ะ

ไปดูหนังปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นผ้าม่านปิดจอไว้

เออแล้วพอแบบนั่งดูพอสักพักหนึ่งจะข่าววอปุ๊บเขาจะเปิด เออใช่ใช่

ไฟก่อนนะแล้วก็เปิดนะ เออทันไหม

เป็นลำโพงลำโพงลำโพงลำโพง เออ โรงใหญ่มากโรง ใหญ่ โรงใหญ่ เป็น โรงใหญ่ แต่รู้ว่ามันมี ขาย

สกาล่านี่เป็นสองชั้น ชั้น แต่เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนี้
หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์โอ้ยโคตรมันเลย ทันสิ โห อันนี้นึกไม่ออกแล้วว่า เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนี้คือตอน
หัวเราะไอ้พวกนี้หัวเราะ ตอนโฆษณา
เคยแม้แต่ได้ยิน มันหัวไอ้พวกนี้หัวเราะ
แล้วพอหนังเต็มปุ๊บเต็มเต็มเต็มจอ อันนี้จอใหญ่ซีนีมา
อันนี้เป็นผ้าม่านเลยผ้าม่านปิดอย่างนี้เลยเปิด

แล้วไม่มีโฆษณาเยอะเมื่อก่อนไม่มีโฆษณา

เป็นข่าววอเป็นแบบอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวนี้โฆษณาจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที

ทำไมกูต้องซื้อตัวเข้าไปนั่งดูโฆษณาด้วย

เรื่องของมึงจ่ายตังค์ไปดูหนัง

เพราะนี่คือ การเสีย เงินเข้าไปดู เขาจะ ได้เงินจาก อะไรอะ โอ้

คุณก็ไปดูแล้วคุณก็เอาไปขายโฆษณาแล้วก็

ไปเรื่องโรงหนังกันใหญ่โตมากจริงวันนี้

ไม่ สองจุดไง คุณแม่ ตอนเนี้ย เพราะแกได้ ดูหนังแล้ว ใช่ หนูไม่ทันหนูนึกไม่ออกอะเด็กๆหนูไม่ได้ไปดูหนัง
ถ้าเกิดเราอยากอยากเจอดาราที่แบบแอบคบกัน

มีครั้งหนึ่งหนูเผลอหลงตัวไปไง

ตอนนี้นะดาราเจอหน้าแองจี้ทุกคนกลัวคุณมาก

เขาติ๊บบอกโอ้เจอพี่แองจี้สินะ

เพราะว่าบางทีเราอาจจะสมมุติเราเจอสองคน

วันนี้ว่าแบบพี่อะไรพระเอกอะไรคุณไปพูดอะไรกันไว้พระเอกเบอร์ใหญ่
นะ สอง ลวนลาม

ปัจจุบันพระเอก เอ่อไป อ่าอ่า

ไปเหมือนแบบขยำหน้าอกนางเอกด้วยกัน เออขณะเล่นละครแล้วก็มีการไปบดปากนาง ขณะเล่น
ไปจูบเขาจริง แล้ว ก็มีนาง ร้ายระหว่างระหว่าง ขยับหน้าอกอะเหรอ มันทำพ

นางร้ายเนี่ยไมค์บูมไปชนหลังเขา
ไม่บูม บิ๊กบัมเปอร์ นางร้าย เออ ไม่บูม
กันชนไปโดน ไปกระแทกหลังดึงดึงดึง
ไม่ไม่ไม่บูมพระเอกเหรอ ไม่บูมพระเอกไง คนเดียวกันนะคุณแม่
นี่พูดพูดกันนี่คือคนเดียวเลยเหรอคนเดียวกันคนสาม ทุกวัน
แล้วคุณรู้ไหมว่าคนเนี่ยไปเข้าใจผิดนะ

เขาตอบกลับมาบอกว่าพี่หนุ่มก็ช่วยบอกใบ้นิดนึงสิคะเลขา

อักษรย่อไม่ได้เลยอักษรย่อคือ รู้เลย
วิกแตกเลยอะพูดไปเนี่ยไม่ได้เลย ไม่แล้วเดี๋ยวคนก็มาถาม

น้องแองจี้ไม่ได้เป็นเพจแอดมินใดทั้งสิ้น

จนะคะ ทุกคนชอบ บอกว่าน้องเป็นเพจอะไรเยอะแยะไม่ได้ใต้เตียง ดาราคือจ
เร็วๆนี้ คือสารแนรู้กับเขาทุกเรื่อง แข้งเขาหรอ ไม่ได้
ปัจจุบันเนี่ยไปหาข้อมูลก็เหนื่อยอยู่แล้วค่ะ
ขั้นตอนคือจะไปนั่งพิมพ์ก็คือรู้สึกป่วยการมากกว่า
แล้วก็ โอ้ยเดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มอีกดีกว่า เดี๋ยว อุ้ยตายแล้ว
เหมียวเปิดหายใหญ่เลยดูสิเข้าไปใต้เตียงดาราเลยเนี่ย
ในขณะที่โซเชียลเน็ตกำลังสงสารหมอแป้ง
คุณพูดซะแบบตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากรู้อะ ก่อนนะหนึ่งสองสาม

ดาราคนนั้นเขายอมที่คือสามคนที่เคยพูดไปเนี่ยไม่ยอมคือตกใจ
คือนางเอกสองคนใช่ไหมนางเอกสองคนนางร้ายหนึ่งคน นางเอกสองคนนางร้าย
แต่ว่านาง แล้วที่สำคัญ คนไหนโดนไมบูมนางร้ายหรือนางเอก
นางร้ายโดนไมค์บูมส่วนนางเอกสองคนเนี่ยคือฉะเลย
นางเอกสองคนฉะต่อหน้าเลย
คนหนึ่งปิดห้องเคลียร์เลยว่าไปไป ไปไป ไปจับ
จูบปากเขา เออ ห้องเรียนเลยนะกับ อ๋อ จูบในงาน จูบในงานใช่ไหม

กับอีกคนนึงไป นะ
เดี๋ยวก่อน การถ่ายที่ ที่จูบจริงมันต้องซ้อมก่อนรถเมย์รู้จักปะ

ซ้อมไม่จูบ ไม่ได้นะ ไม่ได้ กองก็ต้องไม่ยอม ไม่ ได้ไม่ได้ ทำไมทำอย่างนี้ เพราะการซ้อมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโดนปากแล้วโดนเฮ้ยเขา ตกใจนะ หนูตกใจ อันนี้ถามนางเอกเลยไง แล้วถ้าเกิดพี่เหมียวผู้ กำกับอย่างเงี้ย พี่จะทำยังไง พี่จะคัด พี่พูดเลยใช่ไหม
ต้องวัดมุมองศาด้วยไม่ใช่อยู่เดียวป่าไปชนกันต้องบอกว่าใครอยู่บนใครอยู่ล่าง

คือมันเป็นวิทยาศาสตร์ไอ้ภาพการจูบนะมันไม่ใช่แบบไม่ใช่อยู่ดีแบบนึกจะบทก็บท ไม่อะอย่างเงี้ยถ้าคุณโดนทำยังไง ตกใจอย่างเดียว เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม เฮ้ยหนูตกใจ คือถาม
ถ้าสมมุติหนูเล่นหนูอาจจะเล่นให้จบแล้วหนูเคลียร์
ทำไมแบบจูบจริง ถ้าสมมติว่ารู้อยู่แล้วว่าเราไม่จูบจริงอะ เหมือนพี่เมย์ เคลียร์เลยนะปิดห้องเคลียร์เลย ตอนซ้อม เขาก็แบบยืนกระต่ายขาเดียวว่าไม่โดน ไม่โดน ปากเขาก็บอกโดนในภาพก็ต้อง

รื่องนี้ต่อจังเลย นางเอกที่จูบอุ้ย โอ้ย เอ้ยจ้ะเผลอ คล้ายๆกับว่าทั้งกองสะใจเลยอะ

สองคนเนี่ยเขาถามว่า ใครใครไม่รู้ อะ
ใครนั่นน่ะ

ไม่ต้องบอกกู กูใสๆไปกองถ่าย ไม่ต้องบอก
แล้วเขาเปิดให้ดูด้วยเด็กเธอกับอีชาวชาวอยู่ตรงนี้
ใช่ไหมล่ะเออโชคดีที่ใสๆไม่งั้นต้องมีพี่

อึ้งสิ กองคุณแม่อีกเรื่องอีกคนนึง
เอามาฮะมีด้วยเหรอ

อุทาหรณ์ค่ะเข้าเรื่องกันนะคะ
ยางรัดข้อมือที่เราเห็นว่ามันรัดของนะบางทีก็มาใส่ข้อมือไว้เนี่ยนะคะ
มันเกิดอันตรายขึ้นเพราะว่ามีที่ผู้ที่ใช้ Facebook ชื่อกาเต้ยามาฮ่า
เขาโพสต์ภาพเนี่ยแล้วก็ข้อความเนี่ยนะคะ
หนูน้อยตัวน้อยเนี่ยเขาบอกระบุว่าเตือนพ่อแม่นะครับที่มีสายสิญจน์ผูกข้อมือ
เราไม่รู้ว่าไอ้ใต้สายสิญจน์เนี่ยเขาทำอะไรเขาเอาหนังยางไปรัดข้อมือตัวเองตอนไหนก็ไม่รู้
กว่าจะเห็นลูกบอกว่าเจ็บเจ็บพอไปเปิดดูเละแล้วนะคะเป็นแผลผิวหนังเปิดเลย
ก็คือให้เป็นมงคลแต่ไม่รู้ว่าข้างใต้นั้นลูกเอาไปรัดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนได้มาก็คงจะรู้สึกว่าดีนะเป็นแผลใหญ่มากนะดูสิที่เขาเซ็นเซอร์ไว้ เนี่ยคุณ อืม
ขอให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจพ่อแม่ที่มีลูกน้อยด้วยนะคะ

พ่อแม่รายอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์ระบุว่า
สังเกตลูกให้ดีนะแล้วก็อย่าพันนานสายสินเนี่ย
ถอดเก็บบูชาไว้ก็ได้นะท่านผู้ชม
ไม่ไม่ไม่ต้องพันไว้ตลอดเวลาเพราะบางทีมันก็เป็นความชื้นเนาะ เออ อืม
มันก็อยู่ในนั้นแหละถึงแม้ว่าจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม
แต่ว่ามันทำจากฝ้าย มันอมความชื้น อมความร้อนอมฝุ่น
แล้วพอดีมีไอ้สายยางไอ้ยางยางยืดเนี่ยไปรัดไว้อีก
ก็เลยทำให้เกิดเชื้อโรคแล้วก็เป็นแผลเวอะหวะนี่แหละค่ะ อืม

ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ คุณมีหลายเรื่อง

รถบรรทุก บรรทุกไม้นะ

เนี่ยนะ อ่า ไปทุกที่อะ

ยาวกว่าขนาดรถอีกนะคะไอ้ที่ยื่นออกมา
นะคะคุณไม่มีอะไรรัดด้วย ไม่มีอะไรรัดเลย แล้วขึ้นเขา โอ้ my god หัวเราะอะไร หัวเราะอย่างอื่นใช่ไหม อุ้ยมอเตอร์ไซค์ ไม่ ผมผม ขำ ไม่ ไม่ หัว หัวเราะป่ะพูด ป่ะ

ชื่อแบบอะไรเงี้ยบางทีแบบชื่อ ชื่อน้องน้องมอง ไหนมาดูดิ
บนห้องบลู คืออะไรเงี้ยน้องมองบนห้องบลูคือบางทีก็ ย้อนกลับมานึกถึงตัวเอง เออชื่อ ชื่อ

ชีวิตบางทีวันๆก็ฮงบลู
เหมือนแบบ ทั้งเห่าทั้งหอน
เหมือนกันนะบางทีเนี่ยมดดำเนี่ยบ่อยมากเลยนะ
อย่ามาคุณน่ะชอบเขี่ยให้นางแบบว่า

หลังจากนี้มันก็คิดไง ก็ต้องไปหาเลย

พี่แต่สองหมื่นกว่าคอมเมนต์น่ะเหรอที่เราว่ากันไป
ใต้เตียงดาราใช่ไหมพี่อาจจะต้องไปแหวกดูหน่อยมันไม่ใช่เพราะใต้
เตียงของแม่มี เออเพจ หลายเพจ เริ่มจากคุณเนี่ยเหรอทำให้เพจต่างๆเข้าไป หลายเพจหลายเพจ

ไม่รู้บางทีเขาอาจจะมีข้อมูลของเขามั้งคุณแม่

บอกแค่นี้ว่า ชอคออะไรเนี่ยไม่ใช่
คนเขาเดาเป็นพี่เคนพี่เคนธีรเดชก็ไม่ใช่
เคนธีรเดชบ้า ชาคริตเนี่ยก็ไม่

ไม่ใช่ชาคริตผมว่านอนอยู่อาจจะสะดุ้งเหมือนกัน

เรื่องของเรือสำรานค่ะก็มีข่าวออกมาว่า
กรณีมีเรือสำราญไปพุ่งชนกองหิน

เนื่องจากว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยลดต่ำลง ครับ

กระทั่งช่วงเช้าของวันนี้ค่ะระดับน้ำทะเลเริ่มสูงขึ้นตาม ลำดับ นี่มันน่า กลัวจัง
แล้วก็เรือเนี่ยได้หลุดออกจากกองหินสำเร็จแล้ว
ทางกองทัพเรือก็ได้ส่งเรือหลวงศรีราชาเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็ติดตามลอยลำเข้าชายฝั่งเรียบร้อยแล้ว

ล่าสุดนายประพังกรอายุสี่สิบสี่ปี
ก็เป็นใต้กงเรือโชคกมลทิพย์เรือประมงในพื้นที่นะคะได้เปิดเผยบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
พบเรือสำราญลำหนึ่งเดินทางมาจากประเทศมาเลเซีย
ก่อนจะแล่นไปชนกับกองหินบริเวณเกาะบิดะนอก
ใกล้กับหมู่เกาะพีพีทางฝั่งตะวันออกนะคะ
ทำให้เรือไม่สามารถแล่นต่อไปได้
จากนั้นได้แจ้งประสานงานไปยังสถานีตำรวจภูธรเกาะพีพี
ให้แจ้งไปยังกองเรือภาคสามเพื่อที่จะตามมาสมทบตรวจสอบ
ก่อนจะพบว่ามีน้ำเข้าเรือสำราญบริเวณส่วนหัวเรือด้วย

แต่ว่าลูกเรือยังสามารถสูบน้ำออกมา

จากนั้นทางกองทัพเรือก็ได้ส่งเรือหลวงศรีราชา ห้าสี่สาม
เข้ามาตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุแล้วก็ให้การช่วยเหลือ
กระทั่งเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ระดับน้ำทะเลเริ่มสูงขึ้นตามลำดับ
ทำให้เรือสำราญเนี่ยยกตัวลอยสูงขึ้น
ก่อนที่จะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณกองหินได้สำเร็จ
ตอนนี้ทุกคนก็ ปลอดภัย ใช่ เรือ สำราญลำดังกล่าวก็มีชื่อว่าลาเบลนี่นักท่องเที่ยวมายืนรอที่ ที่ระเบียงเหรอ
เป็นเรือสำราญนำเที่ยวหรูหราระดับห้าดาว

เปิดให้บริการเส้นทางระหว่างประเทศไทยมาเลเซียสิงคโปร์
โดยหลังเกิดเหตุจำเป็นต้องนำเรือเข้าซ่อมแซม
ในส่วนของท้องเรือแล้วก็หัวเรือที่ได้รับความเสียหายด้วย

แหมพี่เรือประมงก็เป็นฮีโร่เลย
ใช่ไต้กงเรือเข้าไปช่วยนะ
ส่วนแม่ค้าภาคใต้เหมือนกันนะฮะ

จังหวัดระยองค่ะมีแม่ค้าทีเด็ดเลยเป็น

แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยองดูชุดที่เธอใส่สิคะ

เธอเป็นสาว สองนะคะเป็นสาว ข้าม โอ๊ ย
สาวสองสวมราตรียาวสีแดงสวยนะหุ่นดี

แต่ว่าเปลี่ยนสีสีสีไฟนะคะลูก สีสีฟ้าไม่ได้ค่ะลูกค่ะ

และผู้ที่พบเห็นทั้งชาวไทยและชาว ต่างชาติ สวย อะ
สวยหน้าสวยหุ่นดี

เขาก็จะไปนายทำไมล่ะเข้าไปน้องพิม

พิมบอกว่าตนเข็นรถขายโรตี
ตั้งแต่หาดแสงจันทร์หาดสุชาดา
และปากน้ำยาวประมาณ หก กิโลเมตร
ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน

ที่แต่งแบบนี้เพราะว่าคนชอบ
ที่ผ่านมาจะมีลูกค้าผู้ชาย เข้ามา แหย่บ้าง โอ้ สวย

ส่วนโรตีก็เรียนรู้วิธีทำมาจากพ่อแม่

ขายหมดทุกวันค่ะวันละประมาณ แปดสิบ ชิ้น
เฉลี่ยแล้วก็ได้ สามพัน กว่าบาทนะได้เยอะนะเออต่อวัน
ทั้งนี้ขอขอบคุณลูกค้าด้วยที่มาช่วยอุดหนุน

มีกล้วย มีเออนี่
คุณหนุ่มไปดีต่อนะคะ

ใช่ ใช่จะเป็น ไฟส้มมันจะมองไม่ค่อยเห็นป่ะพี่

อมหน่อยเพราะว่าสีฟ้ามันทำให้ดูเป็นหนังผี
อันนี้จริงอันนี้ สำหรับคนทำทำละครจะรู้ อืม

ไฟสี ส้ม สีส้ม ใช่สีนวลๆใช่ไหมคะตากล้อง
สีอะไรสีส้มหรือว่าสีเหลือง

ส้ม ส้ม ส้ม ส้ม warm light warm light เนอะ warm light หรือเขาเป็นแนว black light ป่ะคุ ณแม่
วันหลังเอาคีโนไปส่องเลยได้ไหม โอ้คีโน
มีคีโนแล้วตัวนึงปั๊บใครถ่ายรูปก็สวย
ดูต้นทุนโรตี ก่อนหนู อ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้แม่ แล้วอย่างพี่เหมียวต้องใช้ไฟสีอะไรคะ สีส้ม

ดู แต่ว่าแบบสวยอะเป็นแบบหุ่นดีสวย ก็ค่อนข้างรู้

เห็นแล้ว ตอนที่ยัง ไม่แต่งหน้าใช่ไหม เห็นหน้าเดิมด้วยเออ

แต่เสียงเขาเหมือนผู้หญิงมากเลยอะ อืมตัวเขาเล็ก

แบบว่าบางคนเขาเทคยาตั้งแต่แบบปฐมอะปห้าปหก

อุ้ย เออจะเจอตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เออแต่ฉันไม่รู้พี่ไม่รู้ ใช่ อย่างนี้เราก็จะรู้แล้วแหม ต้องเป็นองค์สูง
สูงองค์แม่มา อย่ามาต่อฉัน
ไม่พลาดเลยใช่ไหมไม่พลาดเลย เออดูยังไงอะมัน ไม่พลาดเลยแม่ มันจะมันจะ มันจะมีความโป๊ะคุณแม่มันจะมีความเกินผู้หญิง อย่างการเดินการโพสหรือแบบ เหรอ

จังหวะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแม่ อ๋อต้องโพส แล้วการแต่งตัวดูไม่ออก เหรอ
แต่บางคนผมก็ดูไม่ออกนะ พี่หนุ่มพี่หนุ่ม แต่พี่หนุ่มก็ไม่เคย พลาดเนาะ เพื่อนหนูอยากกินพี่หนุ่มหลายคนอยู่นะพี่หนุ่มระวังตัวนะ จริง บางคน กิริยาเขาก็ น่ารักมุ้งมิ้ง อุ้ย อุ้ย ไม่ แต่ว่าบางทีคือดู ว้าย
ไม่ค่อยออกนะพี่บางคนพี่ดูไม่ออก บางที
เขาก็เหมือนผู้หญิงจริงๆเนาะ อืม สวยกว่าผู้หญิงก็ เยอะ ฮะ อืม จริงๆดาราก็ดูไม่ออกหลายคน ดาราก็เคยกิน อย่าไปพูดนะ คือบางคือบางคนเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ย

เอาอีกแล้วเหรอ น้องบอกว่า
เอาอันนี้ให้ให้ให้ เป็นโจทย์ดีกว่าค่ะ challenge ของพวกคุณ ถ้าคุณตอบสองคนนั้นให้ถูกดิฉ

คนแรกที่แองจี้พูดนะต้องบอกว่า

ที่เมื่อก่อนไม่ใช่พระเอกปัจจุบันเป็นพระเอกดัง
เคาะห้องเรียกนักข่าว
ปรากฏว่าไปเจอว่าเขามีผัวแล้ว
ถูกไหมอ่านี่คนแรกนะ
ส่วนอีกคนนึงคือพระเอกเบอร์ใหญ่

ดำผุดดำไหว้ถ่ายละครกับนางเอก
ไปขยำหน้าอกเขา
ขยำห่วงยาง สองครั้งนะใช่สองครั้งนะ
ครั้งแรกคิดว่าเฉียดเฉียด คือครั้งแรกอะเฉียดเฉียด ด้วย ครั้งที่สองจับจับ
ผู้หญิงยังไม่เก็ต นางเอกก็ไม่ว่าอะไร
แต่ก็คือแต่พอแบบครั้งที่สองเนี่ย ใช่ ถามเลย
บอกภูมิกับไม่ไหวแล้วนะถ้าพี่ไม่จัดการหนูตบจริง
เหมือนกันคนเดิมเลยไปเล่นกับนางเอกอีกคนนึง เบอร์ใหญ่เหมือนกันนางเอกก็เบอร์ใหญ่ ไปประกบปากเขา อ่าอ่า อ่า

มือไม้และปากแกใช้หมดทุกอย่าง

แล้วก็นางร้ายเข้าฉากกับพระเอกเบอร์ใหญ่คนนี้
พระเอกเบอร์ใหญ่เอาไมค์บูมเนี่ยไปกระแทกหลังเขา

ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ฮะ เดี๋ยวจะไม่ จึกจึกพอ โอ้ไปช่วงหน้าก่อนคุณผู้ชมไปอัปเดตอาการของพี่อ้ำหน่อย

บาล ลำไส้อักเสบนะที่
กลับมาอัปเดตอาการของคุณอ้ำพัชราภาอย่าขำสิ

อยาก รู้อะไรอะ คุณมายุ่งอะไรของ ผม
ขอดู หน่อย ใครส่งข้อความมาหา มีพูดเดี๋ยวคุณไม่เกี่ยวเลย
ไม่คุณอ่านข่าวของคุณไปก่อน คุณอ่านข่าว
คุณผู้ชม วันนี้มันรู้สึกว่ามันแบบอยาก คุณอ่าน

ธิ เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่มี สมาธิเลยเพราะมัน ไม่รู้ว่าปก

วันนี้ไม่รู้อะคุณผู้ชมอะ ไม่เคย

เป็นลำไส้ส่วนปลายอักเสบ
ตอนนี้เพื่อนซีก็เข้าไปเยี่ยมกันเลยทีเดียว

ที่เห็นภาพพี่อ้ำใส่ชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาล

โดยระบุบอกว่ามาเยี่ยมเพื่อนสาวเปื่อย
สรุปนางเป็นลำไส้ส่วนปลายอักเสบ
คง เป็นเพราะ อาหารแล้ว ก็แก๊สเยอะ ตรงไหนวะโซนเข้าส่วนปลาย

ใกล้จะวันเกิดแล้วจะได้มีแรงปาร์ตี้
ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ได้เป็นหนักมาก

ก็เพิ่งไปทำเซอร์ไพรส์ว่าที่เจ้าสาวอย่าง
แต่ก็ยังสวยงามนะ นี่เห็น เห็นภาพก่อนหน้านี้ เออนี่ป่วยแล้วเหรอคะคุณ อ้ำค่ะ

นี่ห้องนี่ห้องคนไข้เหรอเนี่ย

ไปนั่งอยู่ตรงโซฟาอะไร นั่นแหละดูม่าน

ไปโอ้แน่นอนของแท้ต้องคอเอียง

เรื่องกรณีของลูกชาย ที่

ล่าสุด ลูกชายเสียชีวิตแล้วนะครับ

ครัวนี้ด้วยนะครับ อ้าวพี่เหมียวไปน้องบิ้นหน่อยครับ คือจริงๆน่าจะเป็นข่าวนี้น่าจะเป็นคุณอ่านนะเห็นคุณตามอยู่ น้องบิ้นนี่ไงเป็นอีกหนึ่ง ใครอะ
รู้แล้วน้อง อ้าว น้องบินเป็นใคร เป็นรู้ว่าเป็นใคร ตอนแรกผมสลับผมสลับเวทีกันไง อ๋อ เข้าใจแล้วจำแล้วอาจจะงง เป็นอีกน้องน้องอะไรนะอีกเวทีนึง เออฟ้าใส ฟ้าใสร้องเพลงเพราะมากเนาะ เออ น้องบินเนี่ยอันนี้คือที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นที่เขาผูกคางเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะมงกุฎอะไรผูกคางอ๋อธรรมเนียมญี่ปุ่นเขาจะเป็นอย่างนี้ คนน้องฟ้าใส ฟ้าใสกับบิน ใช่ ฟ้าใสไปบิน ใช่ International
น้องบินก็ไปนี่ไปดูภาพประวัติศาสตร์นะคะของวงการนางงามไทย
เมื่อน้องบิ้นสิริธรนางสาวไทย
คนแรกที่คว้ามงกุฎ Miss International สองพันสิบเก้า มาครองได้สำเร็จ

ปีผ่านมาทุกคนที่แรกจะปิดปาก ตกใจหมด
ของเธอแบบอ้าไม่ปิดปาก เลย อืมเขา เขา

ล่าสุดทางกองประกวดนางสาวไทยได้พาบินสิริธร
นั่งรถเปิดประทุนแห่ฉลองขบวนเป็นขบวนความสำเร็จ
พบกับประชาชนและแฟนนางงามระหว่างเดินทางไปงานกาชาด
เธอไปร่วมงานกาชาติเออเห็นไหมสมัยเนี้ย
รถคันนี้จะแบบคุณอภัสราก็นั่งแบบนี้เลย
นั่งรถเปิดประทุนแห่เป็นขบวนฉลองความสำเร็จเนี่ยนะคะ
ไปงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สวนลุมพินี
ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก

ก็มีแฟนนางงามไปรอรับตามถ่ายรูปให้กำลังใจ
โอ้ชุดสวยนะเนี่ยอ่าไม่ผูกคางแล้วมงกุฎไม่ผูกคาง
เอาเหรอทั้งคืนเหรอ ให้ยืมแค่ห้าวันแม่เป็นของจริงหมดเลย
ทำไมไม่ให้เลยอะ ไม่ได้ค่ะมาเป็นธรรมเนียม
ของญี่ปุ่น เพราะว่า โมงนี่สิบเจ็ดล้านนะสิบเจ็ดล้านบาท
ก็ทำแบบว่าโมเดลให้เก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยสิ
คืออันนี้เป็นคนที่สามที่ได้ใส่
มีนพีชยา เพิ่งคืนไปเขายืมมาห้าวัน
แล้วทุกคนทำผมรับมงกุฎนี้หมดเลยนะนางงามที่เข้ารอบ
จะทำจุกไว้เพราะว่าจะทำให้ใส่มงกุฎทรงนี้สวย
ต้องดูภาพเมื่อก่อนน้องเคยอ้วนนะคะ
จริงเหรอเป็นคนอ้วนเลยเหรอแบบ เป็นคนอ้วน
ไม่พี่เหมือนกับเขาเขาเขาทำเฉพาะคนที่จะเข้าเข้ารอบมาที่นั่นป่ะ
รงเนี้ยใช่ใช่ค่ะทรงที่คือเป็นทรงแบบทรงรับมงกุฎ ทุกคนจะจับคนที่ไม่ทำนี่คือตกรอบแรกไปแล้วแต่เขาจะมายืนอยู่ด้วยกันหมดหน้า เป็นก้อนๆอะ
เป๊ะมาก เคยอ้วนขนาดไหนอะมีภาพใช่ไหม จะได้เป็นกำลังใจ ตาเขาน่ารัก มีไม่มีภาพ เขาเคยอ้วนอะ เป็นกำลังใจให้พี่เหรอ
อะไรนะ ก่อนหน้านี้ใช่ไหม โอ้เขาโดนเขาโดนด่ามากนะคุณแม่
เขาบอกว่าวันที่เขาได้นางสาวไทยเขาคิดว่า
พอเปิดเข้าไปอ่านในคอมเมนต์คิดว่าจะมีคนชมเขาหรือแบบว่าไม่ใช่
ให้กำลังใจเขาเปิดปั๊บปุ๊บมีแต่ด่าแบบ เพราะอะไร

เพราะคำที่เขาไปไปให้สัมภาษณ์ที่เขาพูดบนเวทีก็พูดเกี่ยวกับเรื่อง

ฉันทำได้ฉันคิดว่าผู้หญิงทั่วโลกก็จะ

เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องพลังผู้หญิงอะไรอย่างนี้ ใช่ใช่

ยันตั้งแต่เป็นนักร้องมาสายแค่สองครั้ง

พอชี้แจงผ่านทวิตเตอร์ของตัวเองกับสิ่งที่เจอเกี่ยวกับการทำงาน

บอกว่าตนเองนั้นไม่ได้ตัดเพาะอะไรเลย
แค่อยากทำความเข้าใจกับทุกคนทุกสิ่งนะฮะ
ที่พูดถึงเป็นการพูดแซวกันไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะคนติดภาพกับเรื่องเก่านะครับ
ที่ตนเคยโดนเข้าใจผิดยันตั้งแต่ยึดอาชีพนักร้อง
มาในชีวิตเนี่ยนะฮะเคยมาสายแค่สองครั้งเท่านั้นเอง
ด้วยเหตุการณ์รถติดวางแผนการเดินทางผิดพลาด
นอกนั้นไปแสดงทันหมดนะครับ
มั่นใจก่อนจะออกไปทำงานตัวเองจะไปถึงที่งาน
จ้างล่วงหน้าก่อนเป็นชั่วโมงนะฮะ
เพื่อทำการสแตนบายก่อนขึ้นเวที
ส่วนตัวมีความรับผิดชอบกับอาชีพนักร้องที่ดีคนหนึ่ง
คือเขาบอกเขาเป็นนักร้องที่ดีเพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่าเขา

มันมีการแซวบนเวทีหรืออะไรสักอย่าง
เหมือนกับมีคน พูดใช่ ไหม เออเหมือน เหมือนเหมือน มีคนพูดออกมาว่าแบบเหมือนมีนัก ร้องไปสายไปอะไร อย่างเงี้ย ก็เลยก็เลย คนก็เลย เชื่อ แล้วก็เอาไป ไป ไปพูดต่อ เหมือนไปอืมเหมือนคนที่ไปดูก็ก็โพสต์ด้วยว่ารอนาน แต่ไม่ใช่คิวเขาไงเขาบอกไม่ใช่ คิวเขาเขาไปล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงคิวของเขาคือ นี่ไง เขาบอกว่า คนไป เขียนปะ อืม อืมอืม อืม อืม นี่ไงเกินไปกับการรอคอยป๊อปมาแสดง สี่ทุ่ม ก็ดึกแล้ว
จะเที่ยงคืนแล้วคงไม่มาอีกและ ก็ไม่แนะนำแล้วอะไรเนี่ย คิวคิวเขาห้าทุ่มสี่สิบห้าใ ช่ไหมฮะ เขาไปตั้งแต่ ห้าทุ่ม อาจจะขึ้นไปแล้วเดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยว ป๊อปมาอะป๊อปยังไม่มาเป็นงี้ป่ะ บางทีเราก็เล่นๆกันแล้วก็คนก็เลยซีเรียสอย่างเงี้ย อ๋อเขาเข้าใจว่า แต่คนอาจจะไปรอตั้งแต่สี่ ทุ่ม อืมอืม อืมแต่ผม ว่า ผมว่าคุณป๊อปไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ อืม เออแล้วไม่เคยไปงานอีเวนต์เขามาร้องเพลงเขาก็มาก่อนเวลานะ เออเออเออผมว่าอาจจะเป็นการที่แบบ
จัดเรียงลำดับการขึ้นร้องหรืออะไรหรือเปล่าอะไร อย่างเงี้ยเป็นไปได้อาจจะผิดพลาด คุณเล่นมุกที่งานไงมีการพูดที่งานเล่นมุกหรือเข้าใจผิด ว่าผมมาสายคือ เนี่ยมีการแซว เออเอ้ยยังไม่มาเหรอ ขำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ มันเป็นวันหนึ่ง เขา standby อยู่แล้ว แล้วมีคนเล่นมุกแบบว่าแบบ เอออะไรอย่าง เงี้ยแล้วก็คน
ก็แบบคิดไปจริงจังไงเขาก็เลยต้องขึ้นมาพูดว่าเขามา standby แล้วนะอะไรเงี้ย คนที่รู้จักป๊อปก็เข้ามาบอกว่าน่าจะมุกมั้งครับใคร
เคยไปดูป๊อปจริงๆจะรู้ว่าป๊อปไปก่อนเวลาประจำกำลังใจให้เสมอครับ อืมอืมอืม อะอีกหนึ่งคนค่ะข่าวของ
คุณโบแวนด้านะคะ ปกติเรา จะเห็นน้องมะลิเต้นแล้วมะลิก็จะพาแบบคุณแม่โบแวนด้าเนี่ยไปเต้นด้วยแต่ส่วนใหญ่บางทีเมื่อก่อนนี้ก็จะสู้น้องมะลิไม่ได้ล่าสุดบอก เลยว่าแซ่บไม่เบาหลังจากที่ไปแอบซุ่มซ้อมในที่สุดคุณโบแวนด้าคุณแม่คนสวย ทำไมคะ บัว

ก็จริงๆไปดูได้ใน YouTube ของ D Dance Thailand เขาเขียนแฮชแท็กบอกแม่โบพาเต้นรุ่นใหญ่พาแดนซ์นี่เห็นไหม ร้องว้าวนะจริง เป็นการเป็นการเป็นเป็นโฆษณาหรือว่าเป็นการ เขาไม่ไม่ไม่เขาไปเต้นไปเรียนเลย มารีเต้น พี่โบเนี่ยน้องมารีก็ชอบไปสอนพี่
เก่งใช่ไหม ใช่ พี่โบก็เลยเต้นซะเองเลย พี่โบก็ต้องมาฝึก เพราะว่า ตามลูก เหมือน คล้ายกับว่า เป็นความฝันเขาเขาเคยอยากก้าวมาแบบให้กล้าแสดงออกขนาดเนี้ยวันหนึ่ง
เขาก็ไปเจอครูอู๋แหละครูอู๋ก็เลยว่าก็เต้นทั้งแม่ทั้งลูกไปเลย ท่ามะลิดูท่ามะลิ จริงๆเลย หน้าเหมือนปอเหลือเกินแม่คุณเอ้ย ดีมะลิเขาน่ารัก เก่ง เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อยังไม่รู้คำ
ตอบวันนี้น่าจะไม่ได้คำตอบจริงๆ อืม ไปที่เรื่องการดูแลสุขภาพผิวหน้ากันบ้างค่ะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องสิว ครับผม เชิญครับ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ ดีๆ มาแนะนำกันค่ะ นี่เลยค่ะ ข้างหน้าเราเนี่ยนะคะ ผลิตภัณฑ์ แอคนอกเป็นนวัตกรรมสกินแคร์บำรุงผิว ดูแลผิว ทาแล้ว
บางแบรนด์สัญชาติไทย ที่นำเอาสารสกัดวิจัย Purify Xanthone สารสกัดบริสุทธิ์จากเปลือกมังคุด มาใช้เป็นงานวิจัยร่วมกับร่วมร่วมกันของบริษัท Quality Plus Aesthetic International จำกัด และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ในการคิดค้นมายาวนานกว่า สิบห้า ปี ว้าว ถูกต้องนะครับ งานนี้เนี่ยการันตีนะฮะคุณภาพระดับโลกจริงๆ จากการที่ทางผลิตภัณฑ์นั้นสามารถไปคว้ารางวัลชนะ ครับ
อีกมากมายถึงหกรางวัลด้วยกันว่าเหมาะกับ
ผมว่าอาจจะเป็นการที่แบบจัดเรียงลำดับการขึ้นร้องหรืออะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากค่ะ คุณสามารถซื้อ All Hybrid Essence สอง ขวดมูลค่า สี่พันสี่ร้อย บาท พร้อมของแถมฟรีนะคะ โทนเนอร์สเปรย์ที่พ่นป้องกันสิวหลังล้างหน้า แล้วก็ระหว่างวันมูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาท และเจลแต้มสิวขนาด ห้า กรัมมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทั้งหมดรวมเป็นเงิน ห้าพันสองร้อย บาท แต่จ่ายเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่ เออ
วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า ห้า ห้า นี่ หรือว่าจะทาง ไลน์ แอด แอคนอกไทยแลนด์ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์

มาก็ค่อยไปขยี้คุณมดดำแล้วกันผมไม่มานะ โอ้หนูกลัวคุณแม่มดดำหลุด เลยอะ หลุดเดี๋ยวโทรไปหา คุณแม่ก่อนนางเป็นอย่างนี้นางเป็นอย่างนี้นางหลุดนางก็เห่าเองช่วยไม่ได้ให้นาง เห่าไปสวัสดีครับ ว้าย